ปรากฏว่าสองบ้านเขาอยู่ใกล้กันเปิดเพลงแข่งกันค่ะ
เห็นบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นลูกอดีตนายตำรวจด้วยนะคะ

ดีเลย เมย์มึงจำไว้ ไป ไป จำไว้ จำไว้พี่เมย์ เนี่ยนี่คุยหมด กับ บ้านเมย์เอ้ย ชีวิตมึงเอาความเป็นจริง เอาความเป็นจริงเมย์
เออคุณผู้หญิงที่

ชื่อจริงคือปริศดาพรรวมทรัพย์อายุสามสิบห้าปี

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านพักภายในซอยเทศบาล
ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
ช่วงหัวค่ำของวันคริสต์มาสก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาคม
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับน้องชายแล้วก็เด็กในครอบครัว
สักประมาณเจ็ดคนสังสรรค์กันในบ้าน
โดยเธอให้น้องชายน้องชายก็คือนายอภิษฎชนะพานหรือว่าเจมส์
อายุยี่สิบสี่ปีเปิดเครื่องเสียง
สักพักหนึ่งก็มีนายโชคชัยซึ่งเป็นลูกของอดีตนายตำรวจ
ที่อยู่บ้านตรงข้ามกันเดินมาหาเรื่องทำร้ายร่างกายน้องชาย
จนเลือดอาบคุณเมย์เล่าแบบนี้นะคะ
ตาบวมปูดจนแม่ของเธอขอให้นายโชคชัยกลับไป

ผมกำลังลองเครื่องเสียงครับ ครับ ลองเครื่องเสียง เขาก็เดินมาเขาถามว่ามีอะไร
บอกต้องการอะไร ก็เลยบอกเปล่าครับ
ที่ผมเปิดนี่ก็เพราะงานคริสต์
มัติครับ ของหลาน
พี่สาวบอกให้ผมต่อให้ผมเปิดครับ
ตอนนั้นเขาต่อย
อืม ไปเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยมาถึงตรงนี้
เลย จับไว้เขาต่อยที่หัว
นี่ยกแรกนะที่คุณเจมส์หรือว่าคุณอภิษฎโดนเข้าไปนะ

คือเป็นลูกอดีตของนายตำรวจเดินเข้ามาไง
ลักษณะคือไม่พอใจที่เปิดเพลงเสียงดังเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ยังไม่จบแค่นั้นค่ะเพราะอีกสักครู่หนึ่ง
แม่ของนายโชคชัยที่อ้างว่าเป็นลูกอดีตนายตำรวจ
เป็นคู่กรณีด้วยก็เดินเข้ามาต่อว่าน้องชาย
ก็คือนายเจมส์กับเธอคุณเมย์เล่าแบบนี้นะคะ
ตบหน้าทั้งสองคนจนกระทั่งมีการต่อสู้ฟัดเหวี่ยงกัน
แม่ของคุณเมย์ต้องมาช่วยแยก
ก็คือนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะคุณป้าที่มาแยกเสื้อลายเสือออกไปค่ะ
สุดท้ายผู้หญิงคนในคลิปก็คือ
ซึ่งเป็นพี่สาวของนายโชคชัยแม้จะอยู่ข้างนอก
แต่พอทราบข่าวว่าแม่แล้วก็น้องชายของตัวเองเนี่ย
มีเรื่องทะเลาวิวาสก็รีบขับรถมาจอด
แล้วก็เข้ามาต่อว่าเธอตามที่ปรากฏในคลิปอีก
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ทะเลาะกันรอบที่สามนะคะ
หลังจากนั้นต้องโทรแจ้งตำรวจสพวังน้ำเย็น

เพราะคู่กรณีขู่ว่าจะทำร้ายหากออกไปเอง

นี่คือสภาพของคุณเมย์นะคะ ครับ

คู่กรณีเข้ามาทำร้ายร่างกายครั้งแรก

บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายถึงสามครั้ง
สาเหตุมาจากเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดัง
ทั้งที่คู่กรณีเองก็เปิดเพลงเสียงดัง
ทุกวันมาเป็นเวลาสามเดือนแล้วนะคะ

ขณะที่ตำรวจเตรียมเรียกผู้เสียหาย

พร้อมกับคู่กรณีก็ต้องมาสอบปากคำด้วย
เพื่อสรุปข้อเท็จจริงต่างก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน